คุณผู้ชมมาดูเรื่องของจับยาเสพติดกันหน่อยนะคะ
มีทั้งที่สมุทรปราการแล้วก็ที่หาดใหญ่

เพราะว่าเป็นบี้ท่าเคียนค่ะ

ก็มีการบุกล้อมีการเกลี้ยกล่อมกัน
ใช้เวลานานกว่าหนึ่งชั่วโมงคุณผู้ชม
แต่สุดท้ายก็ยอมมอบตัวนะคะ
เนี่ยคุณผู้ชมที่เห็นอยู่นะคะ
เป็น นายโยธวาทิศสิทธิโชค

ฉายาของเขาก็คือบี้ท่าเคียน

ในอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาค่ะ

เจ้าหน้าที่ใช้เวลาปิดล้อมนานกว่าหนึ่งชั่วโมงนะคะ

สุดท้ายนายโยธวาทิศก็ยอมมอบตัว
เมื่อสักครู่ที่เห็นยกมือสองมือออกมาจากห้องนั่นแหละ

เครื่องกระสุนแล้วก็ยึดอุปกรณ์การเสพยา
ได้อีกสองชุดด้วยแต่ว่าไม่เจอยาเสพติดนะคะ

เพิ่งจะพ้นโทษออกมาไม่นานนี้เองก็
กลับสู่วงการค้ายาเสพติดอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ส่วนที่สมุทรปราการนะคะทหารตำรวจ
ได้ร่วมกันจับตัวนายธีรยุทธ์ปานดวง

จักรยานยนต์แล้วก็โทรศัพท์สามเครื่อง

พฤติกรรมก็คือลักลอบจำหน่ายยาเสพติด

ระแวกชุมชนตลาดลานทรายวัดแคร์

คดีครอบครองยาเสพติดในปี สองพันห้า
ถูกจำคุกมาแล้ว สี่ ปี หก เดือน

ก็ถูกรวบตัวไปดำเนินคดีตามกฎหมายเนี่ยแหละค่ะ